ส่วนเรื่องราวของกีฬาที่เราจะพูดคุยกันต่อไป

เรื่องนี้ไง ยกน้ำหนัก
ชิงแชมป์เอเชียนะครับที่อุสเบกิสถานนะครับ
ต้าสำคัญในการคัดเลือกโอลิมปิกแล้ว
สำหรับกีฬายกน้ำหนักก่อนอันนี้ได้มาแปดรุ่น
แล้วก็ตอนนี้ไปแข่งขันเพื่อเคลื่อนไหวร่างกาย

ตัวเต็งในรายการนี้ก็คือคนที่พลาดในครั้งที่แล้ว
โอลิปิกเกมที่ลอนดอนมีอาการบาดเจ็บ

ติดตามได้เธอคือความหวังหนึ่งเดียวของไทย
ที่จะเป็นความหวังสูงสุดติดตามได้จากรายงานครับ
กีฬายกน้ำหนักถือเป็นความหวังในการคว้าเหรียญทองของคนไทยมาโดยตลอด
อย่างในอดีตนั้นก็เคยมีนักยกน้ำหนักหลายคน

ตอนนี้เหรอคะหวังว่าพัฒนาตัวเองให้แข็งแรงขึ้นเทคนิคแม่นยำขึ้นหนึ่ง
สมาธิในการแข่งขันมากขึ้นเหมือน อยู่กับตัวเองให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนก็ให้มันเป็นไปตามสถิติที่เราซ้อมมาดีกว่าครับ
มันจะมองเห็นผลในข้างหน้าเองค่ะว่าจะได้เหรียญไม่ได้เหรียญอะไรอย่างนี้ค่ะ
สำหรับนักกีฬาทุกคนความสำเร็จย่อมเป็นเป้าหมายสูงสุด
เพราะนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการแข่งขันที่มีทุกชาติ
เข้าร่วมการแข่งขันและจัดขึ้นทุกสี่ปี
อยากค่ะ อยากนั่งรถแห่เหมือนเขานั่นแหละค่ะ ก็อยาก
ก็อยากความฝันก็เหมือนพวกพี่พี่เขาแหละ
ถอยหลังอีกสี่วันก็จะเป็นการแข่งในระดับเอเชีย
เพื่อคว้าตัวไปบราซิลและอีกไม่ถึงหนึ่งร้อยวัน
ความหวังของคนไทยก็คือการเห็นนักกีฬา

หลังจากครั้งที่แล้วดีสุดเพียงแค่เหรียญเงิน
ร่วมส่งกำลังใจให้กับพนิดาคำศรี
คว้าเหรียญพร้อมส่งเธอขึ้นรถแห่รอบบ้านเกิด
ตามความฝันของเธอให้ได้
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน